เวลาเขาจะจัดหาผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงที่จะมาเป็นคุณแม่ที่ตั้งคันให้เนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเขาตัวเขาอะตัวคุณแม่เขาจะรู้แค่ไหนคะว่า
มาตั้งตั้งคันให้นะแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เนี่ยเจ้าของ
เจ้าของไข่เจ้าของเชื้อก็จะเอาลูกไปเลี้ยงเป็นลูกเขา
หรือตัวคุณแม่ไม่รู้อะไรเลยหรือยังไงคะ
คือเมื่อ เมื่อก่อนเนี้ยบางทีคุณแม่ไม่รู้เลยแต่ว่าผมเชื่อว่าในล็อตหลังๆเนี่ย
คุณแม่เขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องยกลูกให้กับให้กับคนว่าจ้าง
เพียงแต่บางทีเนี่ยไม่รู้จักหรอกว่าใครจ้าง ขอให้มีคนมาขอให้ทำก็ทำละ
แล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็บางครั้งบางคราวก็ได้เห็นลูกบางครั้งบางคราวก็ไม่ได้เห็นลูกก็มี
คือถ้าสมมุติมันมาในลักษณะที่อย่างนี้เรียนเรียกว่าธุรกิจได้เลยใช่ไหมคะคุณหมอ

คือแบบนี้คือเป็นธุรกิจแบบนี้เนี่ยนะคะตัวคุณแม่อุ้มบุญเองเนี่ยยัง
ยังมีปัญหาไหมคะว่ายังแบบพอเสร็จแล้วผูกพันกับเด็กไม่ให้แล้วอะ

ไม่แน่ใจว่าใช้ระบบยังไงในการที่จะทำให้คุณ

ต้องยกยกลูกคนนี้ให้อย่างแน่นอนอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆแต่ว่า
ก็ถ้าเดานะมันก็คงต้องมีความรู้สึกบ้างแหละธรรมชาติคนเราอะนะ
แล้วในเท่าที่เรามีข้อมูลนะคะคุณรณสิทธิ์ก็ได้ค่ะคือเท่าที่เรามีข้อมูลคุณแม่เนี่ย
ถ้ามันเป็นคุณแม่อุ้มบุญแล้วหนึ่งครั้ง จะยังคงเป็นครั้งที่สองที่สามไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยครับตามเอ่อตามสรีระหรือว่าตามตามสภาพของร่างกายนะครับ
คุณแม่ที่จะมาเป็นผู้ที่อุ้มบุญเนี่ยคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยควรที่จะมีบุตรมาแล้วหนึ่งครั้ง
อันนี้อันนี้ตามตาม ตามตามความถูกต้องเหมาะสมนะครับคุณหมอ ควรที่จะมีบุตรแล้วหนึ่งครั้ง
แล้วก็ควรที่จะ อุ้มบุญได้ต่อไปอีกสักครั้งถึงสองครั้งก็ควรที่จะหยุด

เพราะว่าเราไม่อยากจะให้เป็นการรับจ้างไงเพราะฉะนั้นเป็นคนธรรมดาที่จะไปตั้งครรภ์แทนเขาอยู่เรื่อยๆเนี่ยมัน
มันมันผิด วิสัย ถูกครับ ครับ มันแปลกมันแปลก สักหน่อยใช่ ไหมคะ
คือคุณผู้ชมคะคือจริงแล้วเดี๋ยวนะถามคุณหมอก่อนตกลงแล้วในเมืองไทยเนี่ยอุ้มบุญเป็นธุรกิจได้ไหมคะ
ธุรกิจไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าตั้งครรภ์แทนให้กับพี่น้องหรือว่าคนที่เคารพนับถือกันทำได้ครับ อ่า

ไม่ต้องใส่เลือดก็ได้ครับแต่ว่าถ้าไม่ต้องใส่เลือดเนี่ยเขาจะมีกระบวนการตรวจสอบที่เข้มงวดกว่าค่ะ
ถ้ากรณีที่เป็นพี่น้องกันจริงๆพิสูจน์ทราบอย่างนั้นเพราะเขาเชื่อว่าถ้ามาพี่น้องด้วยกันจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะไปทำเพื่อธุรกิจการค้ามันน่าจะน้อย

หรือ ว่าโอกาสที่ จะมีปัญหากับตัวเด็กน่าจะน้อยน้อง ไม่น่า อ่า
คือเดี๋ยวนะคะคือ ในเมืองไทยทำเพื่อธุรกิจไม่ได้

แต่ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันญาติพี่น้องเท่านั้นไม่ใช่
จริงเป็นที่เขาอนุญาตไปแล้วเป็นร้อยนะครับหลายท่านก็ไม่ได้เป็นญาติซะทีเดียว ค่ะ
แต่ว่า จะต้องผ่านกระบวนการในการคุ้มครองเด็กก็คือต้องมีการตรวจสอบประวัติจริงๆ

แน่ใจว่าอันที่หนึ่งเนี่ยตัวคุณแม่เองเนี่ยมีสรีระหรือมีความพร้อมในการที่จะตั้งครรภ์เพื่อการกำเนิดเด็ก

หมายความว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ได้มีประเด็นอะไรต่างที่เป็นข้อห้าม
ที่จะแบบอันตรายต่อเด็กถ้าจะต้องอุ้มท้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็จะรู้จริงว่าการตั้งคันเนี่ยคืออะไร

ไม่ใช่กฎหมายถึงเขียนไว้ว่าคือมันผิดไหมคะถ้าเป็นท้องแรกของคนที่อุ้มบุญนะคะ
ถ้าตามกฎหมายนะผิดครับ

กฎหมายไม่อนุญาตจะต้องเคยมีลูกแล้ว
อืมค่ะทีนี้ ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นพี่น้องญาติพี่น้องกันเท่านั้นนะคะ
แต่ถ้าเพื่อธุรกิจไม่ได้เลย ตามกฎหมาย เรา นะคะไม่ ได้ครับไม่ ได้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นจะรับเงินน้อยมากอะไรไม่เกี่ยวแล้วผิดหมดนะคะ
รู้ตัวไม่รู้ตัวอะไรรับเงินคือผิดหมด
แบบเต็มใจเต็มใจให้เลยแบบอยากจะช่วยให้คนอยากมีบุตรไม่ได้เพราะรับเงิน
คือพูดง่ายๆตามพรบการตั้งครรภ์แทน

มาตรา ยี่สิบสี่ ระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าห้ามไม่ให้มีการตั้งครรภ์แทนเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ
ดิฉันควรจะถามคุณหมอหรือควรจะถามคุณรณสิทธิ์คะว่าที่เขาทำกันอะที่ทำกันแบบเป็นธุรกิจน่ะคือเขาระบุขนาดนี้ได้ไหมคะว่าเอ่อต้องให้กินอะไรอ่าต้องดูแลขนาดไหนเสร็จแล้วเอาไปคลอดที่นู่นนะหรือเออคลอดที่นี่เดี๋ยวค่อยอุ้มไปที่นู่นคือมันละเอียดแค่ไหนคะเวลาเขาทำกันเป็นธุรกิจอะค่ะ
คือเขาเขามีวิธีการมีมีมีขั้นตอนของเขาอยู่แล้วนะครับว่าว่าจะต้องดูแลอะไรยังไงแต่อย่างอย่างน้อยที่สุดเนี่ยทางตัวทางตัวผู้ที่รับอุ้มบุญนะครับเขาก็พยายามที่จะดูแลเด็กในครรภ์ให้ดีที่สุดเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขามุ่งหวังอะไรครับเขามุ่งหวังเงินค่าตอบแทน

ก็สุดท้ายก็ต้อง กำลังจะถามว่าเขาจ่ายเขา
ส่วนใหญ่เขาไปเขาไปคลอดที่ปลายทางคือที่ประเทศจีนหรือเขาคลอดที่นี่แล้วค่อยพาไปยังไงคะ

มันให้ผลต่างกันในแง่ของธุรกิจของแก๊งที่ทำไหมคะ
เช่นเอาให้ชัดเลยว่าเด็กครบสามสิบสองเนี่ยแข็งแรงไม่มีโรคอะไรนะ
แล้วค่อยพาไปหรือไม่ไปคลอดที่นู่นอยากจะได้บรรยากาศความรู้สึก
คุณแม่หนีไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะมันมีผลยังไงไหมคะ
คือคือถ้าสมมุติว่าเขาคลอดเมืองไทยแล้วก็ไม่ได้มีกระบวนการ
เปลี่ยนแปลงเอกสารหลักฐานอย่างอื่นเนี่ยปัญหาก็คือเด็กที่เกิดเนี่ย
จะมีชื่อแม่เป็นชื่อคนคลอด แล้วก็ชื่อพ่อเป็นสามีของคุณแม่คนนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปถึงประเทศจีนก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้กระบวนการอะไรมากน้อยแค่ไหน

ก็เลยมีความคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ไปตั้งแต่ยังไม่คลอดดีไหม
แล้วพอไปถึงที่นู่นแล้วค่อยไปว่ากันอีกทีว่าเด็กจะต้องไปทำอะไรหรือไม่
เท่ากับว่าคนที่เป็นแม่อุ้มบุญในแก๊งแบบนี้เนี่ยจะไม่มีฝากคันแน่ถูกไหมคะ
มีครับมีเขาก็ดูแลของเขาไง

ก็ ฝากกันก็ดูกันเองแล้วถ้า
เดี๋ยวนะคะคือฝากฝากท้องกับโรงพยาบาลฝากท้องกับสถานพยาบาล

ก็คือเขาอาจจะฝากท้องกับโรงพยาบาลที่

ถ้าสมมุติเราเราแม่อุ้มบุญฝากท้องกับสถานพยาบาล ครับ
มันต้องให้ชื่อตัวเขาเป็นแม่ป่ะคะ

แต่ว่าเวลาปฏิบัติมันก็มีคนที่ไม่ได้ทำตามนี้ก็มี
คือแปลว่าสถานพยาบาลต้องรู้เห็นด้วยถ้าจะเป็นอย่างนั้น

ชื่อในตอนฝากท้องต้องเป็นชื่อคุณแม่ตัวคนที่อุ้มท้องก่อน ค่ะ
แล้วก็เอาหลักฐานเนี่ยไปยื่นในวันที่คลอด

เขาก็จะไปเข้าไปที่ที่หน่วยงานที่ทะเบียนราษฎร์นะครับ
ทำการเปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการ
คือนี่ก็คือตรงไปตรงมาเหมือนกับที่ทำถูกกฎหมายในเมืองไทย

แต่ถ้าสมมุติเข้ารักษณะจะไปปลายทางที่นู่นเนี่ย

เพราะว่า ทะเบียนราษฎร์เนี่ยเขาจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อให้ได้ อ่า

อุ้มไปคลอดเมืองจีน

งั้นเขาก็อาจจะไม่ได้เลือกที่จะฝากคันแบบตรงไปตรงมา
ในสถานพยาบาลเขาอาจจะมีคนของเขาคอยดูแล

ซึ่งตรงนี้บางครั้งเป็นอันตรายอย่างที่ผมกับ

บางครั้งเนี่ยการตั้งครรภ์เนี่ยบางทีมันเกิดมีภาวะแทรกซ้อน

เช่นตกเลือดบ้างคลอดก่อนกำหนดบ้างอะไรเงี้ย

งั้นเขาก็จะดูแลเบื้องต้นทำการรักษาได้บ้างไม่ได้บ้าง

ก็เป็นระยะที่มันบางทีก็จะหนักเกินไป

คุณรณสิทธิ์ค่ะคุณรณสิทธิ์รู้วิธีเขาทำไหมคะ
เขาจะให้คุณแม่อุ้มท้องกี่เดือน
แล้วเดินทางไปเพื่อจะรอคลอดที่นู่น
ก็คือจะเดินทางก่อนที่จะคลอด
ก่อนที่จะคลอดได้ ไม่นาน ใช่ครับ ท้องแก่ท้องแก่เหรอ อ้าวตกลง

แต่ขอย้ำอีกทีนะครับว่าอย่างกรณีล่าสุดเนี่ยที่จะ จะพากันไปคลอดที่ประเทศจีนเนี่ยกฎหมายเขา

ชีวิตทันที เอ๊ะถ้าเปรียบเทียบกันที่นู่น
แรงกว่าที่นี่ด้วยไหมคะ ใช่ไหม แรงกว่าเยอะครับ แรงกว่าเยอะเลยครับใช่

แต่ว่าการที่ ที่ผ่านมานะครับที่มีเด็กที่เล็ดลอดออกไปจากประเทศไทย
เรายังไม่สามารถที่จะตามได้เลยว่าเด็กเหล่านั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วชีวิตเขาเป็นยังไง
ตอนนี้เขาอายุสิบกว่าขวบแล้วผมว่าแต่ผมว่าคิดว่าน่าจะมีก่อนหน้านี้อีกด้วยซ้ำ
อาจจะเริ่มเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาว
เราจะไม่นับเมื่อกฎหมายออกจริงเพราะมันมีมาก่อนหน้านั้นแล้ว
มีมาก่อน นาน แล้วครับ ใช่ครับมีมาก่อนนานแล้วอืมอ่า มีมาก่อนหน้านั้นแล้ว ค่ะ
คำว่าตามไม่ได้คือมันก็ต้องตามไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ

คือจริง แล้วเนี่ย ครับจริงๆ แล้วเนี่ยก็ก็มีรายชื่ออยู่ นะครับ ถ้าจะสาวค่ะ
มีรายชื่อ กันเลยเหรอคะ อ๋อค่ะหน่วยหน่วยงานหน่วยงานทางราชการมีรายชื่ออยู่ นะครับแล้วก็กำลังพยายามที่จะตามอยู่
ผมไม่ขออนุญาตลงรายละเอียดนะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเคสที่ยังไม่ถึงคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุด
ดิฉันลองถามไม่ตอบไม่เป็นไรนะคะ ลองถามเป็นข้อมูลเฉยๆครับ
คือจริงแล้วถ้าเราจะนับจริงในการถ้าจะสาวว่าแก๊งขยายไปถึงไหน
แล้วตกลงน้องเด็กเนี่ยถูกเอาไปใช้ประโยชน์อะไรเนี่ยจริงถ้าจะตามตามได้
ตามได้ครับเราต้องขอความร่วมมือ ตามได้เกือบหมด
เกือบหมดไหมไม่แน่ใจ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราควรที่จะพยายามทำให้ได้ดีที่สุด
แต่ว่าถ้าตามจริงๆเนี่ยนะคะเด็กที่อายุมากที่สุดจากกรณีการการค้าเอ่อการ อุ้มบุญเพื่อธุรกิจนี้เนี่ยคือมันน่าจะบอกได้แล้วว่าเด็กที่โตที่สุดเท่าที่ตามได้ถูกเอาไปใช้อะไร
อาจจะเป็นลูกเขาจริงๆเขา เลี้ยงดีเลย หรือว่าไปเป็นเช่นขอทานนะคะไปขายอวัยวะหรือแม้กระทั่งค้าประเวณีคือคือตามได้หมดถ้าจะตามมันมันจะบอกได้แล้วจากอายุของเด็กครับ ครับครับ ครับ
ใช่ครับใช่ใช่แต่แต่อย่างที่กล่าวไปครับว่าก่อนที่จะมีพรบยังไม่มีการควบคุมอะไรเลยเพราะฉะนั้นพอไม่มีการควบคุมอะไรเลยเนี่ยการตามเนี่ยค่อนข้างยากพรบตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะปกป้องเด็กเป็นอันดับหนึ่งก่อนพอมีพรบตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยทุกอย่างมันมันมีการเข้าระบบมีการตามได้ควงแต่อย่างเดียวคือตอนที่

ขอให้ทางการไทยเนี่ยได้มีการทำความเข้าใจกับคุณแม่ทั้งหลายด้วยซึ่งอันที่จะเรียกว่าเป็นการขอร้องให้จับแล้วคงไม่ใช่ไปถึงขั้นนั้น เพียงแต่ว่าเรา เราแสดงให้เห็นว่าทางนู้นน่ะเขาเขาเริ่มเห็นอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นปัญหา ค่ะ อืมคุณผู้